คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะ
หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งแถวบางชัน
คุณแม่อายุสามสิบแปดปีมีลูกชายกับลูกสาวนะคะ
คุณแม่ไปแจ้งความเอาไว้กับตำรวจสนบางชันบอกว่า
ธอมคนนึงกับแฟนสาวเนี่ยทำร้ายลูก
คือปัญหาก็คือธอมคนนี้เหมือนกับจอดรถขวางทางรถของคุณแม่

แต่ปรากฏว่าสาวธอมกับผู้หญิงที่เป็นแฟนโวยวาย
ชูนิ้วกลางอะไรแบบนี้ให้ของลับแล้วก็โวยวายทะเลาะกัน
จนลงมามีการทะเลาะกันมีปากเสียงกัน

มาห้ามมาช่วยแม่เด็กก็ถูกทำร้ายไปด้วย
แล้วเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียนก็บอกว่า
ธอมทำรุนแรงเกินกว่าเหตุจริง

ทีนี้เราก็ต้องมาตามความคืบหน้าเรื่องคดีความนะคะ
คือวันนี้เนี่ยค่ะทางคุณแม่วัย๓๔
พาลูกชายกับลูกสาวที่อยู่ปหกกับมสองเนี่ยนะคะ
ไปพบกับตำรวจเพื่อที่จะไปให้ปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปแจ้งความเอาไว้ที่สนบางชัน
ซึ่งไปวันนี้เนี่ยทางพันธุ์ตำรวจเอกอดีศักดิ์ชูพันธ์
ผู้กำกับการสอนอบางชันก็เลยบอกว่า
จริงแล้วทางฝั่งของคุณแม่และลูกอะค่ะ
ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่ม
แล้วก็จะมีการนัดทีมสหวิชาชีพ
คุยกับเด็กทั้งสองคนด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีการออกหมายเรียกให้คู่กรณีก็คือสาวธอม
กับแฟนสาวของสาวธอมเนี่ยค่ะ
เข้าพบพนักงานสอบสวนส่วนรายละเอียด
ยังไม่ขอเปิดเผยอะไรเพิ่มเติม
แต่ปรากฏว่าช่วงเที่ยงค่ะ
ธอมคู่กรณีกับเพื่อนสาวคนสนิท

ทางผู้กำกับการสอนอบางชันก็เลยบอกว่า

ช่วงเที่ยงฝั่งคู่กรณีสาวธอมเข้าไปกันด้วย
คือฝั่งสาวธอมกับแฟนสาวเนี่ย
เขาไปติดตามความคืบหน้าทางคดี
นางสาวดวงกมลกลั่นกลิ่นอายุสี่สิบเอ็ดปี

ไปกับนางสาวทิพยรัฐเผือกลาดพร้าว

ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สนบางชัน
นางสาวดวงกมลบอกแบบนี้ค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้

แต่ไม่เห็นได้รับการติดต่อจากตำรวจ

มารู้ข่าวว่าอ้าวฝั่งคุณแม่กับลูก
เขาเข้าพบพนักงานสอบสวนตัวเองก็เลยมาด้วย
ก็จะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
มาแสดงเจตจำนงว่าพร้อมจะไกล่เกลี่ยนะ นี่พร้อมไกล
ยอมรับว่าวันนั้นเนี่ยทะเลาะกันจริง
เด็กสองคนพยายามวิ่งเข้ามาขวางคือมาช่วยคุณแม่
ตัวเองก็เลยใช้มือผลักหน้าของเด็ก
ผลักไปสองครั้งยืนยันว่าเป็นแค่การผลัก
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายรุนแรงตามที่มีการนำเสนอผ่านทางข่าว
แต่ว่าแม่เนี่ยเขาเอาภาพมาให้ดูเนี่ยเขาบอกโอ้โหลูกเขาเนี่ย เป็นแผลค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เขาอยู่หน้าโรงเรียนแล้วเขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็บอกว่าสาวธอมคนนี้ทำรุนแรงจริงอะค่ะ
แม่บอกว่าไม่ใช่ผักเบาแน่นอนถูกทำร้ายเลย
ค่ะ ส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียน
ให้ข้อมูลว่าสาวธอมคนนี้ทำรุนแรงกับเด็กเนี่ยนะคะ
ธอมคนนี้บอกว่าไม่จริงนะถ้าไม่เชื่อไปดูกล้องวงจรปิดเลย
อยากจะยืนยันความบริสุทธิ์ด้วยการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในจุดที่เกิดเหตุก็คือหน้าโรงเรียนนะคะ
แล้วก็ยังย้ำว่าพร้อมเจรจานะ
อยากจะไกลเกลี่ยกับคุณแม่ที่เป็นคู่กรณีนะ
เพราะว่าอยากจะให้เรื่องจบจะได้กลับไปใช้ชีวิตกันได้ตามปกติ
เพราะพอมีคนนำภาพไปแชร์กันในโลกออนไลน์
พอเป็นข่าวสาวธอมคนนี้บอกว่าเธอถูกข่มขู่คุกคาม
จนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติแล้วอะค่ะ
เธอเองเธอก็บอกว่าก็กลัวจะได้รับอันตรายเหมือนกัน
แม่เด็กเขาไม่ไม่พร้อมไกล่เกลี่ยกับเรา
เหมือนเขาก็กำลังจะแจ้งความกับเรานี่แหละ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแจ้งความในข้อหาอะไร
เราก็เลยยืนยันความบริสุทธิ์ใจเนอะเราก็ขอไก่เกลี่ย
ขอให้มันจบแต่วันนี้แหละเพราะว่าเราก็ไม่ไหว
สังคมก็ประนามเราแต่ทำไมล่ะ
ทำไมถึงเขาถึงไม่กล้ามาไกลเกลี่ยกับเรา
ในเมื่อเราก็ยืนยันความบริสุทธิ์แล้วอะพี่
ทั้งที่เราก็ไม่ได้แบบเป็นคนโหดร้ายคอมข้างอะไรแบบ

เรามองว่าเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กมาเรื่องที่แบบไร้

เราอาจจะพังมือไปโดนน้องคือสถานการณ์นั้นมันวุ่นวายพี่

เราก็ตรงนั้นเราก็ขอโทษน้องถูกไหมพี่
แต่อย่างที่ยามเขากล่าวหาหนูอะมันไม่เป็นความจริง

ตั้งแต่ฝั่งคุณแม่เขาโพสต์เรื่องนี้ในโลกออนไลน์
แล้วก็มีคนแชร์ไปเยอะมากแล้วก็เป็นข่าว
ปลอมขึ้นมาเป็นสิบสิบเพจ
แล้วก็แชร์ข้อความที่เป็นเท็จสร้างความเสียหาย
แล้วก็มีสื่อมวลชนบางสำนักเอาข้อมูลที่ไม่ได้ตรวจสอบ
เผยแพร่ตอนนี้สาวธอมคนนี้บอกว่า
รวบรวมพยานหลักฐานอยู่แล้วก็ไปแจ้งความ
สำหรับการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่มันไม่จริง
ก็จะบอกไปทำนองว่าเหมือนกับตอบโต้ไปทางฝั่งแม่และเด็ก

เรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้มีการเจอกับทางฝั่งคุณแม่ด้วยนะ
แต่เหมือนกับทางฝั่งคุณแม่ก็ไม่ยอมคุยด้วย
ก็ขึ้นรถไปเลยก็ไม่ได้คุยกับสื่อด้วยนะคะ
ก็รถจอดอยู่หลังโรงพักใช่ไหมคุณแม่ก็ขึ้นรถแล้วก็ออกไปเลย
ไม่ทันจะได้เจรจากลายเกลี่ยอะไรกัน
ฝ่ายสาวธอมก็ยังย้ำว่าพร้อมนะพร้อมเจรจานะพร้อมไกล่เกลี่ยนะ
พนักงานสอบสวนก็เลยบอกว่าคดีนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ยังต้องสอบปากคำจากพยานอีกหลายปากค่ะ
เบื้องต้นนะตอนนี้ก็เลยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครทั้งนั้น
ขอรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมก่อน อืม ครับ